ส่วนอีกกลุ่มนึงก็อยากจะฝากอันนี้ขอฝากตำรวจก็แล้วกันนะคะว่าลงโทษให้มันหนักไปเลยค่ะ
คนที่ฝ่าฝืนพรกรคนที่ไม่ได้แคร์เวิลด์ไม่ได้แคร์กฎหมายใด
สระบุรีวัยรุ่น ยี่สิบ คนนะคะ นัดกันไปเช่ารีสอร์ท
เพื่อไปปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติดกัน
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องลงพื้นที่กันไปฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็ปรับปรามยาเสพติดไปกันหมดเลยนะคะ

ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยวิ่งแตกฮือกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารและชุดปราบรามยาเสพติดนะคะ
บุกเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี
เพราะมีคนแจ้งมาว่ามีวัยรุ่นมาเช่ารีสอร์ทมั่วสุมปาร์ตี้ยา
พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูพลัวเข้าไปเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นแตกกระเจิงเลยค่ะ
บางคนก็วิ่งหนีเข้าป่าหลังรีสอร์ท

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกระจายกำลังกันตรวจค้นในห้องนอนนะคะ

แล้วก็ควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นได้ยี่สิบคน
ก็เดี๋ยวต้องนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วย
ส่วนคนที่หลบหนีอย่าคิดว่าเขาตามไม่เจอนะคะ
เพราะเพื่อนยี่สิบคนของคุณยังไงก็ต้องบอกค่ะว่าคุณคือใครบ้าง
สอบส่วนเบื้องต้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขานัดกันทางเฟซบุ๊คค่ะ

นี่ไงก็เขาห้ามอยู่เนี่ยเขาห้ามอยู่

มีการปั๊มสัญลักษณ์สีแดงด้วยนะคุณ
ก่อนเข้างานป้องกันคนแปลกปลอม

มีการทำประวัติกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไว้

ส่วนข้อหาเนี่ยเบื้องต้นแน่นอนคุณต้องโดนฝ่าฝืนพรกรประกาศเคอร์ฟิลล์

เดี๋ยวรอตรวจสอบทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าเขาจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มบ้างค่ะ
ส่วนที่นนทบุรีมีเหมือนกันค่ะ

บ่อนพนันในซอยพิบูลสงครามสามสิบสองนะคะเนี่ย

นำกำลังกันหกสิบนายบุกทลายบ่อนค่ะ
อันนี้ยิ่งกว่าใกล้ชิดอีกนะ

เราไปนั่งอยู่ใกล้กันนะเล่นการพนัน
คือจริงมีการแจ้งมานะคะว่าเนี่ย
บริเวณนี้มีการลักลอบเล่นพนันมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จับได้ร้อยสิบสองคนน่ะ

คนเป็นผู้ชาย เจ็ดสิบหก คนผู้หญิง สี่สิบหก คนค่ะ
โต๊ะพนันอุปกรณ์การเล่นเงินกองกลางกว่าสามแสนบาท
มีนายรังสรรพดุงพลเป็นผู้ดูแลนะคะ
ก็นำทุกคนมาควบคุมตัวตรวจวัดไข้คัดกรองเบื้องต้น
มีคนมีไข้สูงห้าคนด้วยเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
ก็ต้องนำตัวไปตรวจโควิดสิบเก้า
โชคดีนะ ยังไม่เจอเชื้อ
แต่ก็ไม่รู้นะไม่เจอตอนนี้

นี้หยุดอยู่บ่อนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เออคือ ยังไงดีอะคน ผิดกฎหมายแน่นอน
น่าไหมถ้าเกิดคนกลุ่มนี้ติดโควิดเนี่ยมันน่าจะไม่ต้องให้รักษาเลยดีไหม

ขึ้นมาก็ยุ่งอีกนะคนในครอบครัวก็ต้องกักตัวไปอีกนะฮะ